เรื่องของโครงกระดูกที่ถูกไฟไหม้
พร้อมกับรถจักรยานยนต์จนเหลือแต่ซาก
ทางญาติเนี่ยยืนยันว่าน่าจะใช่หลานสาววัยสิบแปดปีนะคะ
ซึ่งญาติเนี่ยแจ้งความคนหายเอาไว้แล้ว
ประมาณสี่วันก่อนที่จะมาพบศพ
ส่วนตาแล้วก็พ่อเลี้ยงเขาบอกว่า
ไม่น่าจะเสียชีวิตด้วยเรื่องของอุบัติเหตุค่ะก็สงสัยไปที่ว่าทำไมสามีเนี่ยภรรยาหายไปทั้งคนไม่แจ้งความเลยเหรอ นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางญาติเขาตั้งข้อสังเกตจากกร อืม
ที่มีคนไปพบโครงกระดูกมนุษย์นะคะ
รวมทั้งจักรยานยนต์ที่ถูกไฟไหม้อยู่ในป่าย่าข้างทาง
ริมถนนสายศรีควนทองบ้านควนราชา

ตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ซึ่งเบื้องต้นก็คาดว่าเป็นนางสาวจริญญา

ญาตินั้นแจ้งความคนหายเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจภูทรกาญจนดิตเมื่อ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ต่อมานายวิทยาปานรินอาของนางสาวจริญญา
เดินทางมาที่เกิดเหตุยืนยันว่าผู้เสียชีวิตนี่แหละ
คือหลานสาวที่หายตัวไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา
หลานสาวคนนี้แต่งงานกับนายสรายุทธคงคล้ายอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
จากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่ตำบลช้างซ้ายทำอาชีพรับซื้อน้ำยางสด
หลังจากหลานสาวหายตัวไปญาติพยายามสอบถามไปที่นายสรายุทธสามี
ซึ่งก็อ้างว่าเมื่อสิบโมงเช้าวันที่สิบสามพฤษภาคม
ขณะกำลังรับซื้อน้ำยางหลานสาวได้ขอตัวกลับบ้านไปปัสสาวะ
เพราะว่ากำลังตั้งท้องก็เลยปัสสาวะบ่อย
และหลังจากนั้นก็ไม่กลับมาที่จุดรับซื้อน้ำยางอีกเลย
นายวิทยาบอกว่าระหว่างที่หลานสาวหายไป
นายสรายุทธสามีเนี่ยนะคะไม่เคยออกตามหาและยังห้ามไม่ให้แจ้งความกับตำรวจด้วย
อ้างบอกว่าหลานสาวน่าจะหนีออกจากบ้านไปเองหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีปากเสียงกันค่ะ
จนดิตบอกว่าได้สอบปากคำนายสรายุทธ์
ยังคงให้การวกวนจึงนำตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ขณะเดียวกันยังไม่ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ต้องรอผลพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชก่อนจะดำเนินการต่อไปค่ะ
ส่วนในช่วงของเช้าวันนี้นายปิยะสิริธานพ่อเลี้ยงและนายประสิทธิ์รักนพรัตน์ตาของหญิงสาวผู้เสียชีวิต
เดินทางไปที่จุดที่ไปพบศพอีกครั้งเพื่อติดตามคดีและสอบถามชาวบ้านในระแวกใกล้เคียง
เพราะยังไงก็ยังไม่เชื่อว่าลูกจะประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตเองนะคะ นายปิยะบอกว่าลูกเขยเนี่ย
โทรไปสอบถามว่าเจอตัวนางสาวจริญญาหรือไม่ และเมื่อสอบถามว่าแจ้งความไว้หรือยัง
ได้รับคำตอบว่าไม่แจ้งความคนหายเพราะฉะนั้นญาติต้องตามหาแล้วก็แจ้งความเอาเอง
และแม้ว่าผลการตรวจยืนยันบุคคลยังไม่เสร็จสิ้นแต่มั่นใจว่าที่ลูกหายไป
จากการสอบถามชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะที่รถจักรยานยนต์จะล้ม
แล้วเกิดไฟลุกเองในตอนกลางวัน
ยังไงก็ต้องมีคนเห็นแน่นอนเพราะว่ามีรถผ่านทางนี้ตลอดนะคะ
ฟังเสียงของพ่อเลี้ยงผู้เสียชีวิตค่ะ ฝ่ายฝ่ายชายไปบอกว่าน้องศูนย์ไปตอนสิบโมงกว่า เออโทรไปตอนโทรไปเช็คก่อนว่าอยู่บ้านนู้นไหม ถ้าอยู่ ก็บอกให้พากลับด้วยผม
เพราะว่าผมก็อยู่บ้านทั้งวัน ทีนี้ตอนเย็นเขาไปอีกรอบ เขาแกล้งไปบอกน้องปลาออกมาตาอย่าหยบหยบอะไรผมก็เลยถามแล้วคนหายครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วน้องทำไมไม่ไปแจ้งความ
เขาบอกไปไม่ได้กลัวตำรวจจับข้อหาอะไรผมก็เลยถาม
ไม่รู้ผมกลัวตำรวจจับทีนี้ผมก็เลยต้องไปแจ้งความเองสองรอบ
มันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้สภาพนี้นะ
ถ้าเป็นพี่นักข่าวพี่จะว่าเป็นอุบัติเหตุไหมโค้งก็ไม่ใช่
แล้วรถมารถมอไซค์เขาชนกันวิบากอะไรเขาชนกัน
เห็นมันจะไฟไหม้เลยไม่มีมันเป็นไปไม่ได้ไง
ใครก็พูดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วรถไหม้ไหม้ทำไมไหม้ไม่หมด

นี่แหละค่ะนายปียะคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยนะคะ
ก็ยังบอกอีกว่าลูกสาวเป็นเด็กขยันทำงาน
ก่อนจะแต่งงานเมื่อต้นปีก็ช่วยแม่ทำงานรับจ้างทั่วไปทุกอย่าง
ไม่ได้มีพฤติกรรมเที่ยวเตร่ญาติทุกคนต่างเสียดายและโกรธแค้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งทางด้านตำรวจสภกาญจนดิษฐ์พร้อมด้วยชุดสืบสวนภูธรจังหวัดและชุดสืบสวนภาคแปด
ก็ลงพื้นที่หาข่าวนะคะ และก็สอบสวนพยานแวดล้อมที่รู้จักกับผู้เสียชีวิตและครอบครัวสามี
พร้อมทั้งยังตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่พอจะหาได้ในพื้นที่
เพื่อจะสืบสวนแล้วก็ไขความจริงเรื่องนี้ให้กระจ่างโดยเร็วที่สุดค่ะ
ได้รับผลการตรวจสอบจากแพทย์ซึ่งระบุว่า
นางสาวจริญญาผู้ตายไม่ได้ตั้งคันตามข่าวที่ปรากฏนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในการหาตัวคนฆ่านางสาวจริญญา
ทางพนักงานสอบสวนเชิญตัวญาติฝั่งนายสรายุทธ
และฝั่งนางสาวจริญญามาสอบปากคำเพิ่มเติมตอนนี้รวมๆแล้วเนี่ย
สอบปากคำไปแล้วประมาณสิบปากนะคะและทุกคนก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีด้วย
ก็เชื่อว่าจะทราบความคืบหน้าแล้วก็ไขข้อเท็จจริงได้เร็วๆนี้ค่ะ